คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่ไทยรัฐออนไลน์ของเราเปิดประเด็นไป
บอกว่าใครกันนะนางเอกเจ้าก้อนมูเตลูพยายามเล่นของเล่นของ
ไปทำบงทำบุญทุกสิ่งอย่าง
อยากจะเลื่อนสถานะตัวเองในการเป็นเมียน้อยขออัพเลเวลเป็นเมียหลวงกับเขาบ้าง
นี่เป็นภรรยาน้อยนักธุรกิจดังที่ไหนรู้ไหมคุณ
ย่านรถติดเอาจริงถ้าพูดในกรุงเทพมันก็ติดทุกย่านไม่รู้จะตอบตรงไหนจริง
เพจนำไปแชร์ให้ชาวเน็ตได้รับสมองประลองปัญญากันค่ะ
โพลเข้าไปนู้นนางเอกหลายคนที่ชื่อไอซ์หลายคนบอกว่าก็เป็นก้อน
ก็ไอซ์ไหมล่ะไอซ์เป็นน้ำแข็งเออน้ำแข็งก็เป็นก้อนไงเออ
หนึ่งในนั้นนะคะที่คอมเมนต์เดากันเยอะเลยก็คือน้องไอซ์อามีนา
อดีตนางเอกจากวิกสามนั่นเองผันตัวมาเป็นอิสระไม่นานมานี้
บันเทิงไทยรัฐไปป๊าหน้ากันในคลาสการแสดงของน้องพอดี
ก็เลยคว้าตัวมาเคลียร์กันหน่อยตกลงยังไงเป็นนางเอกเจ้าก้อนหรือเปล่ามี
อกมีในอะไรยังไงหรือเปล่าน้องพูดเลยพี่หนูชินมาก
เพราะว่าชื่อไอซ์เนี่ยมันโดนโยงมาหลายเรื่องแล้วค่ะแต่กับเรื่องนี้
นั่งยันนอนยันแน่นอนหนูไม่ใช่บ้านเล็กบ้านน้อยของใครค่ะ
สายมูก็ไม่ใช่แถมตอนนี้โสดมากซะด้วยค่ะ
ตอนนี้หนูก็ไม่ได้มีแฟนใช่ไหมคะแล้วหนูก็ไม่ได้ไม่ได้ไปเป็นภรรยาน้อยใครด้วย
อันนี้พูดตรงถ้าไปเห็นในไอจีคือจะหนูไม่ใช่หนูไม่ใช่สายมูแน่นอน
คือก็อยากจะมูเหมือนกันนะคืออยากที่จะมูเรื่องงานนะ
แต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสได้มูไม่ค่อยรู้จักใครที่จะไปมูอะไรอย่างนี้
จริงหนูไม่ค่อยซีเรียสหนูไม่ค่อยซีเรียสแต่ก็อยากแก้นะ
คือถ้าสมมุติมันมีเยอะเนี่ยหนูก็อยากที่จะแก้ว่าเฮ้ยไม่ใช่นะ
คือมีอะไรมาแบบคุยกันตรงดีกว่าอย่ามาแบบมาอ้างว่าเป็นเรา
เพราะว่าเราคงยังไม่ทำขนาดนั้น
บอกว่าถึงขั้นที่ว่านางเอกคนนี้นะคะไม่ใช่น้องไอซ์นะ
คนนี้เนี่ยนางเอกที่อยากจะเป็นภรรยาน้อยไปปลูกต้นรักในวัด
เพื่อแบบว่าหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขัดบันไดวัดก็ไปทำมาแล้วด้วย
หวังว่าผลบุญครั้งนี้จะทำให้เธอนั้นได้กลายเป็นภรรยาเอก
แต่บอกเลยว่าคิดแค่นี้ก็ผิดแล้ว
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าที่เห็นว่าเราไปสัมภาษณ์น้องไอซ์เนี่ยไม่ใช่น้องไอซ์นะ
แต่ว่ามีคนโยงใยเฉยนะคะแต่น้องก็ออกมาปฏิเสธเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ